มาต่อกันที่ครอบครัวของคุณโทนี่รากแก่นกันบ้างดีกว่านะคะ

หลังจากที่ทราบมาว่าคุณพ่อนั้นนะคะป่วยเป็นมะเร็งถุงน้ำดีระยะที่สามค่ะ
คือก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าคุณพ่อเองก็แข็งแรงเป็นปกตินะคะ
คุณโทนี่รักแก่นออกมาบอกกับทีมข่าวบอกว่า
คุณพ่อชาวฝรั่งเศสเวียดนามคนนี้นะคะอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วค่ะ
คุณพ่อป่วยด้วยโรคมะเร็งถุงน้ำดีนะคะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลมาก่อนเลยค่ะ
คุณโทนี่แล้วก็คุณแคนดี้พี่สาวก็เลยแวะเวียนไปเยี่ยม
แล้วก็ที่สำคัญก็พาน้องแก้วไปด้วยนะคะ
ไปเยี่ยมเยี่ยนคุณพ่อให้คุณพ่อมีกำลังใจ
แล้วก็หวังว่าจะมีอาการดีขึ้นในเร็ววันค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากรู้เหมือนกัน
เพราะว่าวันเกิดที่ผ่านมาเห็นว่าโทนี่พาแก้วนะคะ
บแสงสีทิ้งมือถือหนีเมืองกรุงค่ะ
ไปอยู่กันที่รีสอร์ทหรูที่เกาะกูดนั่นเองนะคะ
แต่ว่าไม่ได้สวีทอะไรมากมายอย่างที่หลายคนคิดเอาไว้
แต่บอกเลยว่ามีความสุขมากค่ะ
เป็นมะเร็งครับเป็นมะเร็งครับ
จริงเพิ่งรู้เรื่องเมื่อประมาณ สาม เดือนครับ
ด้วยความที่ว่าพ่อเองเขาก็เป็นคนที่แข็งแรง

พอรู้เรื่องช่วงแรกก็แอบหน่อยนิดนึงครับ
เขาก็เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง

ก็ผมว่าก็เป็นเรื่องธรรมชาติเลยครับ
ที่ทุกคนก็เจอกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เป็นคล้ายเป็น

โรแมนติกอ่าก็ก็โอเคครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ก็หวังว่าเป็นรักที่สวยงามนะคะ